คุณผู้ชมครับพื้นที่เกาะทวดในจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้น
ประชาชนยังคงเดือดร้อนจากฝนตกหนักต่อเนื่อง
น้ำท่วมในพื้นที่นะครับ สถานการณ์ล่าสุดนี้เป็นอย่างไร
ติดตามกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ ค่ะที่บ้านเกาะทวดตำบล
เกาะทวดอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ที่นี่ปริมาณน้ำค่อยๆทยอยเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
และจุดนี้เป็นที่รับน้ำจากหลายอำเภอนะคะ และที่นี่ค่ะ
ณตอนนี้เองสวนไร่นาต่างๆได้รับความเสียหายกว่า สองพัน ไร่
โดยเฉพาะส้มโอทับทิมสยามค่ะ ชาวบ้านที่นี่นั้นต้องอยู่ในลักษณะของ
การที่ต้องใช้ที่สูงนะคะแล้วก็เอาที่นอนขึ้นไปอยู่บนที่สูงด้วย
แล้วก็นอนเดี๋ยวเราคุยกับทางผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ว่าณตอนนี้สภาพบ้านในพื้นที่นี้เป็นอย่างไรบ้าง
ผู้ใหญ่คะที่นี่เนี่ยท่วมมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
ผมเรียนอย่างนี้ครับสำหรับตำบลเกาะทวดอำเภอปากพนังเนี่ย
เริ่มท่วมจริงก็ตั้งแต่ฝนหนักตั้งแต่วันที่หนึ่งเลย
แต่ปริมาณน้ำฝนวันนี้เราไม่นึกว่า จะถึงขนาดนี้นะครับ
แล้วก็บวกกับ แหล่งน้ำที่มาจากอำเภอร่อนพิบูรณ์อำเภอพระพรม
และก็ เสาธงบางส่วนของอำเภอเมืองบางส่วนนะครับสำหรับพื้นที่ของผม
วันนี้ ยึดถือนโยบายทำอย่างไรก็ได้นาทีนี้อย่าให้พี่น้องประชาชนอด
อย่าให้พี่น้องประชาชนตายนะครับ
มันก็เมตรหนึ่งเนาะค่ะจุดไปข้างในเนี่ยสองเมตร อยู่กันยังไงคะเนี่ย ครับผม
ผมเรียนอย่างนี้ครับวันนี้หมู่ที่สามเองของตำบลเกาะทวดเนี่ย
มีสองร้อยสี่สิบเจ็ดครัวเรือนนะครับและวันนี้สี่สิบเจ็ดครัวเรือนเนี่ย
จมอยู่เมืองบาดานเลยนะครับอีกสองร้อยหนึ่งก็เดือดร้อนเหมือนกัน
แต่ว่า สี่สิบเจ็ด ครัวเรือนเนี่ยเป็นครัวเรือนที่น่าสงสาร
ผมมีถังน้ำมันแล้วก็ มีเรืออยู่ส่วนหนึ่งนะครับ
วันนี้เราเริ่มทำตั้งแต่วันที่สองนะครับ

วันนี้ สี่สิบเจ็ด ครัวเรือนผมก็ใช้ถังน้ำมันทอด
แล้วเอาที่นอนทอดกลางคืนนะครับเพื่อกันหูและ
ที่สำคัญวันนี้มีอยู่สามหลังที่หูเห่าขึ้นไปอยู่นะครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้ทำร้ายประชาชนเพราะว่าไม่ได้ไปถูกอะไรมันนะครับ
ผมก็ ไล่มันไปนะครับตามกฎตามหลักเกณฑ์ธรรมชาติของมัน
ส่วนเรื่องสำคัญที่สุดที่พี่น้องประชาชนต้องการตอนนี้ก็คือ
เครื่องอุปโภคบริโภคและก็ ซ่วมที่สำคัญครับ
คือเราไม่สามารถขับถ่ายได้เป็นสิ่งที่น่าเวทนาอย่างยิ่งนะครับ
ผมอยากจะขอความอนุเคราะห์จากท่าน ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ
เพื่อขอซ่วมเคลื่อนที่หรือที่มันกำจัด ปฏิกูลต่างๆ

กำนันผู้ใหญ่บ้านว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นพวกเราต้องตายก่อนพี่น้องประชาชน
บอกว่าคุณลุงที่อยู่ข้างเราเนี่ย
บ้านของคุณลุงนี่คืออยู่ด้านหลังนี้ใช่ไหมคะ ท่านผู้ใหญ่ ครับผม

หลัง บ้างทอดขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นให้สูง ขึ้นให้สูง ขับขับถ่าย
บ้านไหนสูงก็ไปบ้านนั้น

พอไปจากนั้นซ้ายมือขวามือนี่คือสองเมตร
เฉลี่ยเมื่อวันที่สี่ถึงวันที่ห้า
น้ำที่ได้รับผลอนิสงฆ์จากอำเภอ

น้ำอยู่ที่สองเมตรยี่สิบจากพื้นถนนนะครับ
นั่นก็เป็น สิ่งที่ชาวบ้านต้องเดือดร้อนกับปัญหาน้ำท่วมนะคะ
ต้องบอกว่าต้องเอาใจช่วยชาวปากพนัง
ให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ อารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ขอบคุณครับคุณอารยาครับนั่นคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเกาะทวด